กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับคุณผู้ชมฮะ
เรื่องของน้ำท่วมแล้วก็ฝนที่ตกในบ้านเรา
อย่างที่เตือนกันตั้งแต่ต้นรายการให้เฝ้าระวังด้วย
แล้วก็ตอนนี้นะฮะชาวปักทงชัยโคราชเองก็หวั่นเหลือเกิน
กลัวว่าเขื่อนจะแตก
คือเขื่อนลำพระเพิงตอนนี้รับน้ำสูงสุดในรอบสามปีแล้ว
เต็มความจุของ เต็มความจุเลยนะฮะ
และทีนี้น้ำมันยังมาจากอำเภอปากช่องอยู่
ก็กลัวว่าเขื่อนจะรับน้ำไม่ไหว
แล้วก็ที่เพชรชบุรีเองนะฮะตอนนี้ที่ฝนตกหนัก
ก็มีน้ำท่วมในหลายพื้นที่เหมือนกัน
ก็นี่แหละครับหลายจังหวัดที่ต้องมีการตรวจสอบ

นี่ไงคะทำให้คุณเฉลิมชัยศรีอ่อน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรถึงขั้นบอกว่า

เพราะว่าปีนี้รุนแรงที่สุดในรอบหลายปีเลยนะคะ
แล้วก็ต้องตรวจสอบเขื่อนหรือว่าอ่างเก็บน้ำ
พื้นที่รับน้ำต่างให้แข็งแรงด้วยนะฮะ
เอาภาพรวมกันก่อนอย่างที่เราเตือนกันไป
ในช่วงต้นรายการขอย้ำเตือนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
ว่าบ้านเราตอนนี้ได้รับผลกระทบ
จากพายุดรีเปชั่นลินฟา
ที่เข้าสู่ฝั่งของประเทศเวียดนาม
และอ่อนกำลังลงเป็นพายุระดับหนึ่ง
เหลือแค่หย่อมความกดอากาศต่ำเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าจะมีผลต่อบ้านเรา
ในหลายจังหวัดในพื้นที่ของภาคอีสาน
ก็ช่วงนี้นะฮะตกต่อเนื่องวันถึงสองวัน

ฝนก็ยังตกอยู่เพราะได้รับอิทธิพล
พายุนังกาที่แปลว่าขนุน
จะพัดเข้าไทยมีทิศทางเดิมเลยล่ะครับ
เพราะมันมาจากทะเลจีนใต้เข้าเวียดนาม
เข้าสู่ไทยเข้าสู่อุบลราชธานี
อีสานจะโดนฝนอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีลมกระโชกแรงนะครับ สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคม
ส่วนอีกหนึ่งลูกที่น่าจับตามอง
กำลังจะพัฒนาตัวเป็นพายุโซเดล อยู่แถวฟิลิปปินส์นะฮะ
ทำให้ตลอดสองสัปดาห์นี้บ้านเรามีฝนลากยาว
จากฤทธิ์ของพายุสามลูกที่มาติดติดกันเลยนะครับ

คุณผู้ชมครับไปสำรวจตรวจสอบที่จังหวัดเพชรชบุรีนะครับ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีก็ระทึกแล้วครับ
เพราะว่าน้ำมันจ่อทะลักท่วม
แล้วก็เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
ตอนนี้โรงเรียนประกาศปิดไปบางส่วนแล้วนะครับ
แล้วก็น้ำในแม่น้ำเพชรบุรีระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องทั้งคืน
มีการแจ้งเตือนเฝ้าระวังน้ำท่วม
เนื่องจากเขื่อนเพชรบุรีได้ระบายน้ำลงแม่น้ำเพชรบุรีเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองเพชรบุรีได้วางแนวป้องกันและอุดท่อระบายน้ำ
ไม่ให้น้ำมันทะลักเข้าท่วมเขตเทศบาลได้
ล่าสุดนั้นระดับน้ำเริ่มลดลงบ้างแล้ว
แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังในพื้นที่อำเภอบ้านแหลม
ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่รับน้ำก่อนจะไหลลงสู่ทะเลนะครับ
โพสต์คลิปขณะที่รถไฟเองดูสิ
ต้องวิ่งฝ่าน้ำท่วมหลายคนบอกนี่มันรถไฟ
หรือว่าเราขึ้นเรืออยู่ก็ไม่รู้นะฮะ
อันนี้ในพื้นที่ของชะอำนะครับแล้วก็ระบุข้อความว่า
เคยขึ้นกันแต่รถไฟลอยฟ้ามาลองขึ้นรถไฟลอยน้ำกันบ้างนะ
อกจากนี้ยังมีคนเข้ามาแสดงความคิดความเห็นจำนวนมากฮะ
ขบวนรถทะเลก็มา ฮ่าฮ่าฮ่าเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นความคิดความเห็นของคนในโลกโซเชียลนะครับ
แต่ว่าล่าสุดนะฮะที่เพชรบุรีนี้ที่โครงการส่งน้ำ
บำรุงรักษาเพชรบุรีหรือว่าเขื่อนเพชรเนี่ยนะครับ
ได้เปิดระบายน้ำลงสู่แม่น้ำเพชร
เมื่อเช้านี้นะฮะ หกนาฬิกาที่ผ่านมาจำนวน หนึ่งร้อยแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ซึ่งถือว่าเป็นการปล่อยน้ำที่มีปริมาณน้อยกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
เพราะเมื่อคืนปล่อยค่อนข้างเยอะนะครับ

เช้านี้ก็ลดระดับการปล่อยน้ำลง
นอกจากนี้นะฮะสถานศึกษาทุกแห่งในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีตอนนี้
ได้ประกาศหยุดการเรียนการสอนชั่วคราว
เพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์น้ำแล้ว
แล้วก็จังหวัดได้ประกาศเตือนประชาชนโดยเฉพาะในเขตเมืองเพชรบุรี
ให้เตรียมขนย้ายทรัพย์สินสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงด้วยนะครับ
แล้วก็โรงพยาบาลต่างเพราะว่าเวลาน้ำท่วมเมืองเพชรทีไร
โรงพยาบาลได้รับผลกระทบก็ได้มีการประกาศแจ้งเตือน
ทางโรงพยาบาลก็เตรียมพร้อมในการรับสถานการณ์นะครับ

น่าเห็นใจพี่น้องชาวพื้นที่จังหวัดโคราชมากนะคะ ใช่นะครับ

นี่ก็เป็นเหตุระทึกอีกเหตุหนึ่งนะครับเพราะว่ารถวิ่งฝ่าน้ำ
และทีนี้ก็ถูกกระแสน้ำพัดนะครับ
เป็นเหตุระทึกหลังจากที่มีการปล่อยน้ำ
มาจากเขื่อนลำพระเพิงลงสู่คลองชมประธาน
แล้วก็เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมหลายชุมชน
ในพื้นที่ตำบลดอนอำเภอปักทงชัย
พัดลงคลองไปติดค้างคาอยู่ที่สะพานไม้ข้ามคลองนะฮะ
คนขับรถเป็นนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปีแล้วก็มีเพื่อนนั่งมาด้วยในรถ
แล้วก็รีบแจ้งกู้ภัยมาช่วยหน่อย
เพราะรถของเขามันติดอยู่ตรงสะพานตรงนี้
จนกระทั่งสามารถที่จะยกรถขึ้นฝั่งได้
รถก็ได้รับความเสียหายนะฮะแต่คนปลอดภัยสำคัญกว่านะคุณนะ

ส่วนสถานการณ์น้ำในเขื่อนลำพระเพิงเนี่ยนะครับ
ชาวบ้านเขากลัวว่าเขื่อนจะแตกหรือเปล่า

ล่าสุดนะฮะเมื่อเช้านี้
สำนักชมประธานที่แปดนครราชศรีมา
รายงานออกมาบอกว่าขณะนี้มีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนลำพะเพิง
วัดปริมาณน้ำล่าสุดได้กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นร้อยละเก้าสิบสี่ของความจุกักเก็บน้ำทั้งหมด
ความจุ๑๕๕ล้านลูกบาทเมตรคุณ
ตอนนี้รับน้ำมาแล้ว๑๔๙ล้านลูกบาทเมตร

ซึ่งทางเขื่อนได้เร่งเปิดประตูระบายน้ำ
ลงสู่คลองชมธาและคลองธรรมชาติใต้เขื่อน

เพื่อพร่องน้ำไว้รองรับน้ำที่มันกำลังไหลเข้ามา

ส่วนชาวบ้านในพื้นที่หมู่สิบสามตำบลงิ้ว
ยังได้รับความเดือดร้อนและลำบากต่อเนื่องมากว่าสามวันแล้วนะฮะ
หลังจากน้ำท่วมสะพานแล้วก็ถนนสูง
โดยมีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานและก็ทหาร
นำเรือมาช่วยเหลือประชาชนในการสัญจรเข้าออกหมู่บ้านนะครับ
ด้านของชาวบ้านตำบลงิ้วนะฮะคือนายสมจิตลักตะคุอายุเจ็ดสิบสี่ปี

แม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้อาจจะดูเริ่มคลี่คลายลงบ้าง
แต่ว่ายังกังวลถ้าฝนตกลงมาซ้ำอีก
น้ำไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนอีก
น้ำลงเขื่อนลำตะคองขออภัยลำพะเพิงอีก

แต่ทีนี้ทางเขื่อนเขาออกมายืนยันนะคุณนะ
ว่าตัวเขื่อนมีความมั่นคงแข็งแรง
เขื่อนลำพระเพิงก็มีความแข็งแรง
ชมประธานมีการติดตั้งเครื่องมือตรวจวัดสภาพ

ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนมั่นใจ
ว่าจะไม่เกิดปัญหาเขื่อนแตกอย่างแน่นอนนะครับ

ที่ให้ประชาชนสามารถโทรขอความช่วยเหลือได้
ก็ หนึ่งสี่หกศูนย์ โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อันนี้ทางเขื่อนลำพะเพิงเขาก็ประกาศออกมานะครับ

ช่วงนี้ภาคอีสานโดนหนักนะฮะ

ก็ติดตามกันเรื่องของสภาพอากาศยาวไป
ถึงสิบเก้านะคะฝนตกหนักเลยนะคะ